ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
น้ำท่วมปากพูดมากไม่ได้

เรื่องใหญ่ถึงขั้นที่ว่าเบิ้ลปฐุมราชเนี่ยพูดมากไม่ได้
ไม่งวดบางหันมันออกเท่าไหร่ก่อน
เจ็ดหาแม่นบ่แต่วันนี้เลขธูปข่อยน่ะได้นั่น

เออที่แท้เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ
แปลให้ก็คือว่าโอ๊ยมัวแต่ฉีดอยู่นั่นแหละ

คือก็จังหวะนี้แหละคือบ้วนปฐุมราช
เบิ้ลบ้วนหัวสั่น เบิ้ลเบิ้ล

ประทุมราชเขาก็ให้เพื่อนช่วยตัดผมให้หน่อย
ก็กว่าจะได้ตัดกันยืนคุยกันไปฉีดน้ำเข้าไปฉีดน้ำเข้ามา
ฉีดเพลินไปหน่อยน้ำที่ฉีดมาท่วมเข้าไปในปากเบิ้ลปฐุมราชไปแล้วค่ะ
อยู่ใกล้เดี๋ยวช่วยสะกิดคุณพี่เขาหน่อยนะว่า
อยากจะเปลี่ยนอาชีพจากนักร้องไปเป็นนักแสดงสายตลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

โดยเฉพาะคลิปความน่ารักของลุงเบิ้ลกับหลานสาวตัวน้อยน้องมีนตรา
อย่างกับน้องมินตานี่นะเหล่าแฟนคลับก็เห็นเลยว่าทั้งคู่นี่นะเอาจริง
คือเป็นอาหลานที่รักกันมากแต่มีปัญหาอยู่เรื่องเดียวเลย
เรื่องที่ไม่เคลียร์กันสักทีจำได้ไหมคุณว่าเรื่องอะไร
เรื่องการเรียกชื่อลุงเบิร์ตไงน้องมินตายังเรียกลุงปั๊บลุงปั๊บอยู่เลยนะ
ถึงขั้นที่ว่าทำคลิปสัมภาษณ์หลานสาวแล้วว่าเพราะอะไรถึงเรียกไม่ได้

ค่ะ ไปที่คอนะครับ สวัสดีคุณมินตาครับสวัสดีครับ ผม
จะมาสัมภาษณ์คุณมินตาว่าเพราะอะไรคุณถึงเรียกเบิ้ลไม่ได้ครับ

ก็คือเขาบอกว่าเป็นที่คอผมอยากจะสอบถามมินตราว่า
คุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ถ้าคุณตั้งใจพูดจริงๆนะครับ คุณจะพูดได้
แต่นี่คุณตั้งใจพูดให้มันไม่ได้

จังหวะดีมากแล้วจะบอกเลยว่าไม่เคยมีรายการไหนนะที่แขกรับเชิญนั่งสัมภาษณ์แล้วเดินออกไปเลย

เปิ้ลปฐุมราชไม่ธรรมดานะ
มินตาสิทธิ์ลุงเบิ้ลอย่างนี้เหรอ

เอาก็คอยดูกันด้วยนะคุณผู้ชมค่ะมา